เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงในเมืองบอกโดทางตะวันตกของฝรั่งเศส
ก็ได้ร่วมซ้อมแผนรับมือกับภัยก่อการร้าย
เพื่อเตรียมตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป
หรือว่ายูโร สองพันสิบหก ที่จะเริ่มต้นในเดือนมิถุนายนนี้ครับ
ที่เห็นอยู่นี้ก็คือการจำลองเหตุการณ์ที่มีผู้ก่อการร้าย
เสื้อบรรจุระเบิดฆ่าตัวตายกลางฝูงชนที่รวมตัวกัน
ชมการแข่งขันอยู่ด้านนอกสนามนะครับบริเวณปลาสเดแกงซอง
เป็นจตุรัสกลางเมืองที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่สองในสหภาพยุโรป
สามารถจุคนได้มากถึง หกหมื่นสองพัน คน
ขณะที่คนร้ายอีกคนก็ถูกตำรวจวิสามันจนเสียชีวิต
และคนร้ายคนที่สามก็ได้ก่อเหตุจับตัวประกันไว้กว่า สิบ คน
เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงก็ได้ใช้สุนัขตำรวจและหุ่นยนต์
เพื่อตรวจสอบวัตถุระเบิดในพื้นที่
จากนั้นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและหน่วยแพทย์ฉุกเฉิน
รีบเร่งมายังที่เกิดเหตุเพื่อช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
และเร่งอพยพคน รวมทั้งเคลื่อนย้ายร่างผู้เสียชีวิตออกไปนะครับ
ในขณะเดียวกันกำลังตำรวจอีกส่วนหนึ่งก็เร่งช่วยเหลือตัวประกัน

และจู่โจมผู้ก่อการร้ายที่เหลือซึ่งหลบซ่อนตัวอยู่
โดยมีหน่วยฉุกเฉินอีกทีมคอยสแตนบายในพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ใกล้เคียง
เพื่อเป็นศูนย์ช่วยเหลือญาติของเหยื่อ
และตรวจสอบตัวตนของบุคคลต้องสงสัยที่พยายามเข้าไปอย่างที่เกิดเหตุ
โดยการซ้อมรับมือภัยก่อการร้ายครั้งนี้ก็ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง
ใช้ตำรวจกว่า ห้าร้อย นาย เจ้าหน้าที่ดับเพลิง และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอีกจำนวนหนึ่งเข้าร่วมด้วย
โดยมีรัฐมนตรีมหาดไทยและรัฐมนตรีสาธารณสุขของฝรั่งเศส ไปสังเกตการณ์ในการซ้อมรับมือภัยก่อการร้ายในครั้งนี้
เพื่อเป็นการแสดงความพร้อมแล้วก็เรียกความเชื่อมั่นจากนานาชาติ
ฝรั่งเศสจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือว่ายูโร สองพันสิบหก ในเดือนมิถุนายนนี้ครับ